ผู้หญิงคนนี้เขาทำโทรศัพท์หายหายไปนานแล้วสักสองปี
ทีนี้พอเธอทำโทรศัพท์หายเนี่ยมีคนเก็บโทรศัพท์ของเธอได้เป็นผู้ชายคุณผู้ชม
ผู้หญิงคนนี้อายุ ยี่สิบ ปีนะคะ ก็มาพร้อมกับพ่อแม่นำหลักฐานคือเอารูปแคปมาจากหน้าจอมือถือ
แล้วก็ไปที่สภ.บ้านหมอจังหวัดสระบุรี ไปแจ้งความกับทางพนักงานสอบสวน เพราะว่าเธอเนี่ยบอกว่า
โชว์สำเร็จความใคร่ให้กับเพื่อนที่เป็นผู้หญิงของเธอ โดยผู้เสียหายเนี่ยเล่าให้ฟังนะคะ
แต่เปลี่ยนรูปโปรไฟล์จนทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเมื่อวันที่สองพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ย
เปิดโชว์อวัยวะเพศโชว์สำเร็จความใคร่ให้กับเธอทีนี้เธอก็ตกใจนะ
ไปถามด้วยนี่ใครเนี่ยทำแบบนี้ทำไมแต่ว่าอีกฝากฝั่งหนึ่งเนี่ยไม่ได้ตอบกลับมา
เพศแบบนี้แปลว่าเป็นสามีของเธอใช่ไหม
ที่เอามาโชว์แบบนี้เนี่ยเธอบอกว่าไม่ใช่เลยไม่ใช่
เดี๋ยวฟังเสียงผู้เสียหายหน่อยนะคะ
ก็จะเปิดเปิดกล้องค่ะ ค่ะ แล้วก็เปิดกล้อง กล้องแล้วก็มีการ
ทำยังไงเป็นดูอะไรอย่างเงี้ย
ใช่จะบอกว่า ให้ให้ดู แล้วก็โชว์อวัยวะ ควักอวัยวะเพศออกมาโชว์
แล้วก็ทำเหมือนการสำเร็จความไข้ให้ผู้หญิงดู
ว่าทำในเฟสของของเพื่อนในเพื่อนน้อง
เป็นเพื่อนแทบทุกคนเลยแชทไป
แชทไปในเพื่อนของเราแล้วก็ทำอย่างนี้ให้ดู
ใช่โดยที่ใช้โปรไฟล์ในในเป็นรูปของน้องเขา อืม
ซึ่งเขาใช้เฟสของหนูเป็นซึ่งหนูก็ไปแบบว่า
เหมือนเสียหายเพราะว่าบางคนเขาก็ด่าเรา เหมือนคือเรามีนี่ มีแฟนมีสามีอะค่ะ แล้ว เขาก็คิดว่า แล้วมาทำไมทำ
เป็นสามีน้องทำอะไรอย่างเงี้ย

แล้วก็เที่ยวไปโชว์สำเร็จความไคร้ผ่านทางแชทวีดีโอคอลเนี่ยนะคะ

ขณะตอนที่เธอเดินทางมากับพ่อกับแม่เนี่ยนะ
เอาเอกสารเอาหลักฐานจะมาแจ้งความกับตำรวจเนี่ยนะ
ยังมีวีดีโอคอลเข้ามาหาเธออยู่เลย
บอกว่าตอนนี้หลอนมากหวาดภาวะมาก
อยากให้ตำรวจช่วยดำเนินการหน่อย

แล้วก็ติดตามตัวผู้ชายคนนั้นมาดำเนินคดี
ซึ่งตอนนี้ตำรวจก็มีการส่งข้อมูลไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว
จะได้ดำเนินการปิดเฟซบุ๊คเก่าของเธอ
แล้วก็ไปเร่งสอบสวนเลยว่าไอ้ผู้ชายคนนั้นคือใคร
จะได้นำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ